ความพร้อมของทีมชาติชุดใหญ่ในการเตรียมตัว
ไปป้องกันนะครับแชมป์อาเซียนครับ
ที่การแข่งขันครั้งนี้นั้นเราหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นแชมป์ให้
ซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งบอกว่าตัวเองนั้นมีดีพอที่จะติด ยี่สิบสาม คนสุดท้ายได้ครับ
เจ้าอาร์มนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองมากหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ
แน่นอนกับการติดทีมชาติชุดนี้แล้วก็แบกรับความคาดหวังจากแฟนบอลได้เหมือนกัน
ตัวเขานั้นก็หวังว่าจะมีชื่อเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในการลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน
ระหว่างวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนี้
เขาก็บอกว่าเพิ่งติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกก็จริงนะครับในเกมชับมิตรกับฮ่องกง
แล้วก็ได้รับโอกาสจากทางรายวัชต่อเนื่อง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
แต่ว่าก็ต้องพยายามทำฟอร์มให้ดีที่สุดซึ่งการชี้ขาดในการติดทีมชาติชุดสุดท้ายของอาเซียนครับ
ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับคนที่มีโอกาสในการลงเล่นเพื่อพิสูจน์ตัวเองก่อนจะมีการตัดตัวครับ
ส่วนการลงเตะในศึกอาเซียนคลับนะครับเน้นย้ำกันหน่อยครับ
ไปเยือนฟิลิปปินส์วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านพบกับสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ
ส่วนฟุตซอลไทยหลังจากที่ซ้อมมาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์หลังจบไทยแลนด์ไฟฟ์ครับ
ก็ในเวลาประมาณช่วงเที่ยงนะครับวันนี้ทางปูปิสหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลไทย
เตรียมที่จะตัดรายชื่อนะครับผู้เล่นจาก สิบเก้า คนให้เหลือ สิบสี่ คนสุดท้าย ที่จะทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ตลอดการซ้อมที่ผ่านมาปูปิสก็พอใจผลการฝึกซ้อมทุกคนพยายามเต็มที่มีความตั้งใจแล้วก็กระหายนะครับ
ที่อยากจะลงเล่นแล้วก็ฝึกซ้อมซึ่งเป็นเรื่องที่ตัวเขานั้นพอใจเป็นอย่างมากทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนั้นจะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับในวันเสาร์ที่สามพฤศจิกายนนี้ในเวลาบ่ายสองโมงเย็นครับ